ช่วงนี้เรายังคงอยู่ภายใต้เคอร์ฟิลล์นะคะ
ห้ามออกนอกเคหาสถานหลังสี่ทุ่มจนถึงตีสี่
ก็เป็นการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้าด้วยนะคะ
แต่ว่ามาตรการเคอร์ฟิลล์ก็จะมีข้อยกเว้นสำหรับผู้ที่จำเป็น
จำเป็นจริงเช่นเจ็บไข้ได้ป่วย
หรือว่าต้องปฏิบัติหน้าที่ต้องทำงานก็ต้องมีเอกสารมีจดหมายรับรอง
มีผู้ใช้เฟซบุ๊คลายหนึ่งเขาโพสต์เรื่องนี้เอาไว้
เขาบอกว่าอยากจะขอความเป็นธรรมให้กับพนักงานค่ะ
คือมีพนักงานบริษัทถูกจับตอนห้าทุ่ม
ถูกจับติดคุกที่สพบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการ
ข้อหาฝ่าฝืนพรกฉุกเฉินซึ่งได้มีการทำเอกสารจากต้นสังกัด
ว่าได้รับการอนุญาตขอทำงานล่วงเวลา
ก่อนหน้านี้เคยนำเอกสารนี้ให้ตำรวจอ่านแล้ว
ตำรวจก็บอกแล้วว่าใช้ได้แต่พอถึงเวลากลับถูกจับ
แล้วก็บอกว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ก็เลยอยากจะขอความเป็นธรรม
คนก็มาแสดงความคิดเห็นเรื่องนี้กันเยอะเลยนะคะ
เราเลยให้คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวของเรา
ไปคุยกับหัวหน้าคนงานค่ะนางสาวมาลัยมูลกระโทกอายุห้าสิบสามปี
หัวหน้าคนงานบอกว่ามีสิบห้าคนที่โดนจับค่ะ
เป็นคนงานของบริษัทที่รับเหมาก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีเหลือง
ก็เทคอนกรีตขัดมันตอนที่ถูกจับเนี่ย
มีปัญหาเรื่องของการทำงานล่าช้าจนล่วงเวลา
หัวหน้างานบอกว่ามั่นใจว่าคือจริงแล้วมันไม่น่าจะมีปัญหา
เพราะตรวจสอบกับตำรวจแล้วว่าเอกสารที่มีอยู่ใช้การได้
แต่สุดท้ายทำไมถึงโดนจับ
แล้วที่น้อยใจก็คือตำรวจบอกให้คนงานทั้งสิบห้าคนเซ็นเอกสาร
แต่ไม่อธิบายว่าเป็นเอกสารอะไร
แล้วก็ให้เข้าห้องขังของโรงพักไปเลยครับ
อกจากนี้ตำรวจฉีกเอกสารที่ทั้งสิบห้าคนถือมา
โดยให้เหตุผลว่าเอกสารไม่สมบูรณ์ชื่อไม่ตรง
นี่ค่ะ นี่นะคะฉีกไปเลย เนี่ยฮะที่ฉีกอยู่เนี่ย
จนทำให้คนงานเขาท้อแล้วก็นอนร้องไห้กันทั้งคืนค่ะ
ถามว่าแล้วพี่ฉีกเอกสารหนูทำอะไร แกก็แกก็ตอบว่ามันรก แกสับสนรายชื่อไม่ตรงใช่ไหมคะพี่ก็บอกเอาแล้วพี่ไปฉีกทำไมล่ะคะตัวนี้เนี่ยร้อยเวรต้องการเอกสารตัวนี้ถ้า
ก็มันเป็นเหตุการณ์ตรงนี้ทีนี้พอพอสั่งแล้ว
บันทึกไปหมดแล้วมันทำอะไรไม่ได้แล้ว
ก็ต้องรอผู้กำกับตัดสินว่าจะสั่งฟ้องหรือจะประกันตัวหรือจะอะไรยังไง
ก็เลยต้องนั่งรอกันยันกระทั่งสิบโมงเช้าค่ะ

ไปขอสไลด์จากตำรวจคนนั้น
บอกไม่ให้อยากล้างต้องซื้อเอาแบบเนี้ย
บอกให้เราอาบน้ำไม่อาบพวกมึงก็เหม็นสิเว้ยอย่างนี้

ยังบอกเลยว่าเอาพี่ถ้าเหม็นขนาดนั้นจะจับพวกหนูมาทำไม
พวกหนูทำงานหาเช้ากินข้าวเหมือนกันอย่างนี้ค่ะ

คือไม่รู้รู้แค่ว่าถ้าเลยสี่ทุ่มนะ
จะถูกข้อหาฝ่าฝืนพรบ.
อย่างเงี้ยเราก็คิดว่าเออทางบริษัทออกเอกสารให้แล้ว
ผ่านทางตำรวจได้แล้วนะกลับบ้านก็คิดแค่นั้นนะคะ
มาถึงถ้าเพื่อนตรวจแล้วเพื่อนก็น่าจะให้เรากลับบ้านเลยอย่างนี้นะคะ

คือเราหลังจากทำงานเสร็จแล้วเราก็เลิกงานว่าจะกลับบ้าน

ตอนแรกว่าจะถึงบ้านแล้วพอไปถึงเข้าไปโรงพัก
แล้วเขาไปนอนในคุกแบบมองหน้ากันแบบ
อะไรวะมันติดคุกเลยเหลือแค่นี้
ทั้งที่เราเราก็มีครบหมดทุกอย่าง

วันนี้กลุ่มคนงานเหล่านี้เดินทางไปที่สำนักงานอายการสำนักงานอายการแขวง

เพื่อเขียนคำร้องขอความยุติธรรมเรื่องการละเมิดพรกร
เนื่องจากมีเอกสารขออนุญาตทำงานล่วงเวลา

โดยเรื่องจะถูกตีกลับไปที่สพบางแก้ว

และจะพิจารณาอีกครั้งว่าจะส่งฟ้องหรือไม่
ส่วนโฉนดที่ดินของนายจ้างตอนนี้
เอามาช่วยวางประกันตัวสิบห้าคน
จำนวน แปดแสนแปดหมื่นห้าพัน บาท
จะได้คืนหลังจากคดีถูกยกฟ้องนะครับ

พันธุ์ตำรวจเอกประสาทพรศรีสุโข

เหตุผลที่จับเพราะว่ากรณีนี้ไม่เข้าข่ายหกกลุ่ม

แต่เป็นกลุ่มที่เจ็ดคือบุคคลอื่น
ซึ่งต้องเป็นกลุ่มที่มีเหตุจำเป็น
และต้องมีการขออนุญาตจากผู้ใหญ่

อันนี้ตำรวจบอกนะฮะ อืม
ส่วนเอกสารที่กลุ่มคนงานนำมาแสดงกับตำรวจ

จึงต้องถูกจับกลุ่มดำเนินคดีตามหน้าที่
ซึ่งต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด
ประเด็นเรื่องการฉีกเอกสารทิ้ง

แบบมาหยิบมาฉีกต่อหน้าเนี่ยไม่ใช่
แต่เอกสารเหล่านี้บังเอิญไปวาง
อยู่บนโต๊ะของตำรวจอีกฝ่ายนึง พอเขามาเจอเขาก็คิดว่าเป็นกระดาษแบบไม่ใช้แล้ว
กระดาษรีไซเคิลหรือว่ากระดาษไม่ใช้แล้วแบบเนี้ยแล้วรายชื่อก็ไม่ตรงกับชื่อที่ถูกจับกลุ่มอยู่
กระดาษเนี่ยเป็นรายชื่อสิบหกคนแต่ที่ถูกควบคุมตัวไว้มีสิบห้าคน
เขาก็คิดว่าไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันตำรวจฝ่ายนั้นเขาก็เลยแบบฉีกทิ้ง
ค่ะ อ่าอันนี้ท่านภูมิกับการบอกนะฮะภูมิกับการสพบางแก้วยังปฏิเสธเรื่องตำรวจที่
อ่า จับคนงาน สิบห้า คนนี้มาแล้วไปดูถูกว่าเขาสกปรกมอมแมม อ่า
แล้วก็จับเพื่อต้องการยอดอะไรเนี่ยบอกว่าไม่มีใครพูด
อ่าท่านบอกว่าไม่มีนะฮะตำรวจพูดเช่นนั้นไม่ได้อ่า
จะไปพูดอย่างนั้นได้ยังไงอืมนี่อ้าว